เหตุจากการที่อยากเอาเงินไปซื้อยาบ้า
ผู้ชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็เลยก่อเหตุเข้าไปจี้ชิงเงินที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่น
ในช่วงตีสามกว่าของค่ำคืนวันที่ สิบแปด ตุลาคม
ตำรวจภูทรศรีประจันทร์ก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ก็สามารถที่จะจับตัวคนร้ายได้นะครับ
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย
ตำบลวังน้ำทรัพย์อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ให้เห็นช่วงเวลา สามนาฬิกาสามสิบ นาทีของวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
เป็นภาพที่คนร้ายชายหนึ่งคนสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
เดินเข้ามาในร้านแล้วก็ใช้มีดจี้บังคับนางสาวปัธมาอินทรเกษม
พนักงานของร้านบอกให้ส่งเงินสดมาจำนวน สามพันสองร้อยแปดสิบ บาท
เมื่อได้เงินแล้วคนร้ายก็เดินออกไปจากร้านนะครับ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ต่อมาตำรวจภูทรศรีประจันทร์ก็แกะรอย
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดทั้งในร้านแล้วก็โดยรอบ
ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ติดตามจับกลุ่มได้ในที่สุด
คนร้ายรายนี้ก็คือนายรุ่งโรศหรือว่าเบียร์โพทองคำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
และจากการตรวจค้นบ้านพักก็พบของกลาง
รถจักรยานยนต์เสื้อผ้าหมวกไหมพรมในวันที่ก่อเหตุ
แล้วก็มีดปลายแหลมที่คนร้ายใช้
ซึ่งตรงกับหลักฐานในกล้องวงจรปิดครับ
สอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่า
เคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดมาแล้วสี่ครั้ง
เพิ่งจะพ้นโทษมาได้ไม่นานนี้เอง
ส่วนที่ก่อเหตุเนื่องจากต้องการเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพครับ
เดี๋ยวครับครับเดี๋ยว